สำหรับปฏิบัติการในการปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลสิ่งผิดกฎหมายและ ยาเสพติด ครับ
ภายใต้ปฏิบัติการที่ชื่อว่าปฏิบัติการฟ้าสาง
ปฏิบัติการมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
หลายพื้นที่ค่ะไล่ไปตั้งแต่ภาคกลางนะคะอำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดปฐุมธานี
ลงใต้ไปก็แล้วนะคะที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี

ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจกองปราบรามได้เปิดปฏิบัติการฟ้าสางที่ภูเก็ต
ไปตรวจค้นกลุ่มผู้มีอิทธิพลพร้อมกันสิบจุดครับ
สามารถจับกลุ่มบุคคลเป้าหมายรวมทั้งอุปกรณ์ยาเสพติดจำนวนมากครับ
พันธุ์ตำรวจเอกภูมิรินพุ่มพันธ์ม่วงครับ
ผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบราม
นำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า ห้าสิบ นายลงพื้นที่

เพื่อกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพล
มือปืนรับจ้างผู้ต้องหาตามหมายจับ
แล้วก็สิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่นะครับ

เริ่มตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาที่ผ่านมา

ตำรวจปราบรามได้กระจายกำลังเข้าตรวจสอบ
พื้นที่เป้าหมายสิบแห่งพร้อมกัน
เพื่อไปตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องสงสัย
ที่คาดว่าจะใช้อิทธิพลเถื่อนในการค้ายา
หรือว่าเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดนะครับ

รวมไปทั้งเรื่องการเรียกเก็บค่าคุ้มครองในพื้นที่ครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ติดตามพันธุ์ตำรวจเอกภูมิรินเข้าไป
จับกลุ่มนายไพโรธตรังกัสการนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเป้าหมายของปฏิบัติการฟ้าสางที่ภูเก็ตครับ
เรื่องต้นสามารถไปตรวจพบอุปกรณ์ยาเสพติดจำนวนสองชุด
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหา
ขณะที่ผู้ต้องสงสัยตามเป้าหมายของกองบังคับการปราบราม
ถูกนำตัวไปสอบส่วนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ต
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ